คุณผู้ชมครับก่อนจะมาติดตามการแถลงข่าวสดจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เรื่องของคดีหวยสามสิบล้านวันนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศก่อนที่จะมีการแถลงข่าวกันหน่อย
ต้องบอกว่าคดีนี้สังคมยังคงจับตามองสรุปว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
ใครจะเป็นคนที่ไปร่วมขบวนการแล้วก็ใครเป็นคนผิดบ้าง
วันนี้มีรายงานว่าตำรวจกองบังคับการปราบรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือว่าปปปนั้น
จะทำการแถลงข่าวดำเนินคดีต่อพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุลอดีตผู้บังคับการจังหวัดกาญจนบุรี
ในข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ทีมข่าวของเรายังคงเกาะติดอยู่ในพื้นที่
ติดตามพร้อมกันกับคุณพลอยสจิฤทธิสินรายงานสดมาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
อีกไม่กี่นาทีข้างหน้านะคะก็จะเป็นเวลาที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ
เตรียมแถลงข่าวความคืบหน้านะคะเกี่ยวกับคดีหวยสามสิบล้านบาทค่ะ
ซึ่งขณะนี้นะคะก็ได้มีสื่อมวลชนค่ะทยอยเดินทางนะคะมาเพื่อที่จะเกาะติด
แล้วก็เฝ้ารอทำข่าวเป็นจำนวนมากค่ะ
โดยประเด็นในการแถลงข่าวในวันนี้นะคะก็คาดว่าจะเป็นความชัดเจน
ค่ะเกี่ยวกับการดำเนินคดีนะคะกับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี
รวมถึงการออกหมายจับบุคคลที่เกี่ยวข้องในคดีนี้เพิ่มเติมด้วยค่ะ
บรรยากาศที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้ค่ะ
ก็ได้มีผู้สื่อข่าวจากหลากหลายสำนักนะคะทยอยเดินทางมา
เกาะติดคดีหวยสามสิบล้านบาทนี้เป็นจำนวนมากค่ะ
เนื่องจากคดีนี้นะคะยังคงถือว่าเป็นคดีที่น่าสนใจของสังคม
แล้วก็ได้มีเวลาที่ยืดเยื้อมาอย่างยาวนานนะคะ
โดยในวันนี้ค่ะคาดว่าการแถลงข่าวของพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา

จะประกอบไปด้วยคณะการทำงานในคดีนี้ค่ะ
เช่นกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะ
รวมถึงกองบังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปปปค่ะ
ซึ่งคาดว่าจะร่วมกันแถลงข่าวนะคะ
ถึงความเชื่อมโยงของตัวละครในคดีนี้ค่ะ
ที่จะถูกแบ่งออกเป็นสามกลุ่มนะคะ

และกลุ่มที่เป็นกองเชียร์แสดงความคิดเห็นค่ะ

ก็จะมีการออกหมายจับบุคคลในจำนวนสามกลุ่มนี้เพิ่มเติมค่ะ

ก็แจ้งว่าเป็นพยานฝ่ายครูปีชานะคะ

คือกลุ่มพยานที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุค่ะ
ในข้อหาสนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะคะ

พรสุภาทิพย์หรือเจ๊บ้าบินค่ะเข้ามา
ในข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด
หลังจากที่ผู้บังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปปป.
ได้ให้พนักงานสอบสวนค่ะสอบปากคำพันตำรวจโทชูวิทย์เจริญนาคนะคะ
รองผู้กำกับสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีค่ะ
แล้วก็ร้อยตำรวจเอกจิรายุทธชัชรินกุลนะคะ รองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองกาญจนบุรี
ทำสำนวนคดีแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
รวมถึงได้มีการสอบปากคำกับเจ้าหน้าที่นะคะจากกองบังคับการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.
เพื่อเป็นพยานยืนยันในการประกอบสำนวนเอาผิดด้วย
โดยในวันนี้นะคะพนักงานสอบสวนปปปค่ะก็ได้มีการเรียกพลตำรวจตรีสุทธินะคะเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาค่ะ
ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางด้วยนะคะ
โดยมีรายงานนะคะว่าขณะนี้พลตำรวจตรีสุทธินั้นอยู่ระหว่างการลาพักราชการค่ะ
แต่ว่าจะเดินทางเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ
ซึ่งหากพลตำรวจตรีสุทธิยังไม่เดินทางมาตามนัดหมายนั้นค่ะ
หากกลับมาทำงานเป็นปกติแล้วนะคะ
ก็จะถูกเรียกตัวมารับทราบข้อกล่าวหาทันที
โดยไม่ต้องรอหมายเรียกแต่อย่างใดค่ะ

ค่ะพลตำรวจโทธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะ
ก็ยังคงย้ำนะคะว่าอยากให้โอกาสพยานในการคิดทบทวนค่ะ
ว่าจำอะไรผิดพลาดไปหรือไม่นะคะ
อาจจะเป็นการให้การเท็จโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะคะ

คดีใกล้ถึงบทสรุปที่ชัดเจนเข้าไปทุกทีแล้วค่ะ
ทั้งนี้นะคะผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะ
ก็ยังยืนยันนะคะว่าจะต้องทำคดีแล้วก็รวบรวมสำนวนให้แล้วเสร็จค่ะ
เพื่อที่จะส่งฟ้องต่ออัยการนะคะ
ให้ทันกำหนดการฝากขังผู้ต้องหาเป็นผลัดที่

ซึ่งก็จะต้องรอดูความชัดเจนจากการแถลงข่าวในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ
ว่าจะเป็นไปในทิศทางอย่างไรนะคะ
รวมถึงจะสามารถระบุได้หรือไม่นะคะว่าใครเป็นเจ้าของหวย สามสิบ ล้านบาทค่ะ
ซึ่งทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะก็จะเกาะติดแล้วก็รายงานความคืบหน้าไปให้ทราบต่อไปค่ะ
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ